คุณผู้ชมคะต่อที่ข่าวนี้ดีกว่าค่ะเมื่อเพจดังค่ะ
ก็ปล่อยข่าวออกมาให้เดากันเล่นนะนะว่าเอ้ยนักแสดงสาวสายเกาหลีกำลังปลูกต้นรักกำลังซุ่มเลยนะ
แต่ละคนก็เดากันโอ้ยสายสืบโซเชียลเป็นยังไง

บอกเลยค่ะตอนหนูทำงานหนูตั้งใจแบบนี้หรือเปล่าคะลูก

ขำสนุกถือว่าเป็นลีลาจังหวะของชีวิตนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งล่าสุดคณะแสดงสาวออมก็ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้นะ
โดยตัวเธอเองค่ะยอมรับว่ารู้จักแล้วก็สนิทสนมกับไฮโซรุ่นพี่จริง
แต่ยังไม่พร้อมระบุสถานะนะคะ
เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะคุณ
ขอเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อนละกันนะคะ
ส่วนกระแสเปรียบเทียบตัวเธอกับซุปตารุ่นพี่ค่ะ
ออมยอมรับนะว่าคงจะห้ามไม่ได้
แต่ก็ขอเลือกคิดแล้วก็ขอเป็นเลือกคิดที่เรื่องปัจจุบันเท่านั้นค่ะ
ยังไม่ได้คบกันคือก็ต้องแต่ว่ายอมรับว่าเรารู้จักกัน
ก็คุยในฐานะศึกษากันอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ อืมใช่ค่ะ
เราก็กำลังศึกษากันอยู่

ไม่ถึงปีแน่นอนค่ะจริงแล้วเรารู้จักกันมาประมาณแค่สามเดือน

คือเราชื่นชมเขาอะความรู้สึกว่า รบกวนพี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถามว่ากังวลไหมคือออมพยายามแบบอยู่กับปัจจุบันมากกว่า
พยายามคิดถึงความสัมพันธ์ของเรามากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าเราสองคนจะโอเคกันไหมหรือว่าสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันไหม
อันนี้ออมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า
เออก็บอกแล้วว่ายืนยันว่าอยู่กับปัจจุบันนะคะ อ่านไทยรัฐออนไลน์ค่ะคุณ
เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าเพื่อนของฝ่ายชายเนี่ยนะแนะนำฝ่ายหญิงให้รู้จักแล้วบังเอิญบังเอิญ

เฮ้ยหน้าตาของคุณอ้ำเนี่ยออกในสไตล์แบบโฉบเฉียว
ใสแบบเฉียวแต่ออมสุชาเนี่ยจะเป็นสดใสแบบน่ารักแบ๊ว
หน้าตาของออมสุชาเนี่ยไปคล้ายกับแฟนเก่าของคุณแอม
ก่อนคุณอ้ำอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
ออมบอกว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ
และระยะเวลาเนี่ยก็ไม่ได้นานมากสักเท่าไหร่เลย
คนแอบงงว่าเฮ้ยสรุปว่ามันจะถึงปีแล้วหรือยัง

แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าก็ยังไม่ระบุสถานะ
เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะตอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อย่าไปเดากันไปนะคะคุณผู้ชมฟังออมสุชาอย่างเดียวก็พอ